ในเดือนเมษายนนี้ก็จะครบรอบหนึ่งปี
ของการเข้าบริหารประเทศของรัฐบาลพลเรือนพม่า
ภายใต้การนำของนางองซานซูจี
ที่ขึ้นสู่อำนาจด้วยเสียงสนับสนุน
ทั้งจากภายในประเทศและก็นานาชาติ
พร้อมขานความคาดหวังที่สูงลิฟต์
ต่อรัฐบาลที่มาจากกระบวนการประชาธิปไตยชุดนี้
แต่ว่าในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมารัฐบาลของนางซูจี
ก็ต้องเผชิญกับเสียงวิจารณ์หลายอย่างครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อปัญหาความรุนแรงที่กองทัพ
ไปปราบปรามชาวโรฮิงญาในรัฐยะไข่
แล้วก็ภาวะไร้การตอบสนอง
ที่เหมาะสมของรัฐบาลซูจีครับ
รัฐบาลพลเรือนพม่าของนางองซานซูจี
ซึ่งเป็นรัฐบาลพลเรือนชุดแรกของประเทศ

จะดำรงตำแหน่งครบหนึ่งปีแรกในเดือนเมษายนนี้
แม่ค้าชาวพม่าในนครย่างกุ้งวัย ห้าสิบห้า ปีคนนี้บอกว่า
กำลังประสบความทุกข์มากกว่าที่เคยเป็นมา
เนื่องจากรัฐบาลไม่ได้สนใจประชาชนที่เป็นคนธรรมดา
แต่ก่อนเคยค้าขายได้ดีกว่านี้และมีคนซื้อของตลอดเวลา

หลังมีกฎห้ามตั้งร้านค้าริมถนน
แต่พ่อค้าชาวพม่าวัย สามสิบ ปีคนนี้บอกว่า
สถานการณ์ดีขึ้นหลังมีรัฐบาลพลเรือน
ทั้งความเป็นอยู่และสถานะทางเศรษฐกิจ
เขาพอใจกับสิ่งที่ รัฐบาลชุด นี้ได้ ทำ အဆင်ပြေတယ်အခုလိုမျိုး ချပေးတဲ့ ပုံစံ
ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาทั่วโลกได้รับรู้ถึง
รายงานความรุนแรงที่เกิดกับชาวโรฮิงญาในรัฐยะไข่

คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ
ได้ตัดสินใจสอบสวนข้อกล่าวหาที่มีแนวโน้ม
ว่าเป็นอาทยากรรมต่อมนุษยชาติ
ที่เจ้าหน้าที่ความมั่นคงพม่ากระทำต่อชาวโรฮิงญา
จนทำให้ขณะนี้มีชาวโรฮิงญาประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน คน
ต้องหนีไปยังบังกลาเทศ
นี่ถือเป็นเหตุการณ์ที่สร้างแรงกดดันอย่างหนัก
ต่อรัฐบาลของนางซูจี
ผู้สนับสนุนนางซูจีมองว่า
สิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการแก้ปัญหานี้
คือรัฐธรรมนูลพม่าที่รักษาอำนาจกองทัพ
ทำให้รัฐบาลของซูจีอ่อนแอ
กองทัพยังเป็นผู้ควบคุม กระทรวง ที่ดูแลความมั่นคงของประเทศ
ขณะที่ผู้ติดตามการเมืองพม่าจำนวนหนึ่งมองว่า
เป้าหมายของซูจีที่ต้องการแก้รัฐธรรมนูล
ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ถูกต่อต้านจากกองทัพ
มีอิทธิพลต่อทุกๆการตัดสิน ใจของ นางซู จี
และนี่เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังการไร้การตอบสนอง
ต่อปฏิบัติการที่กองทัพปราบปรามชาวโรฮิงญา
ลลิตาหานวงอาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์
คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ผู้เชี่ยวชาญด้านพม่ามองว่า
สิ่งที่รัฐบาลองซานซูจีให้ความสำคัญอันดับต้น

คืออย่างกรณีที่เราพบในประเทศไทยในอินโดนีเซียเนี่ย
มันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นรุนแรง
และมีการกวาดล้างขั้นรุนแรง
อันนั้นก็คือทำให้ชาวโลกเนี่ยรู้สึกว่าปัญหาที่
ต้องทำเดี๋ยวนี้เนี่ย คือมันเป็นเรื่องเนี้ย
ในขณะที่รัฐบาลองซานซูจีก็จะบอกว่า

ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อกับกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์
ก็เป็นอีกงานหนักที่รัฐบาลซูจี
เผชิญมาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา
นับตั้งแต่รัฐบาลขององซานซูจีขึ้นสู่อำนาจ
มีรายงานเกิดความขัดแย้งครั้งใหม่ขึ้นหลายเหตุการณ์

มีประชาชนอีกประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น คน

ซึ่งการปะทะล่าสุดระหว่างกองทัพพม่ากับกองกำลังโกก้าง
ในเขตภูเขาทางภาคเหนือของประเทศติดชายแดนจีน
ทำให้มีประชาชนประมาณ สองหมื่น คน
หลีภัยเข้าไปในมณฑลยูนนานของจีน
ขณะเดียวกันการปฏิรูปเศรษฐกิจที่ล่าช้า
และความลังเลของนางซูจีที่จะกระจายอำนาจในการตัดสินใจ
ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลองซานซูจีถูกวิจารณ์ด้วยเช่นกัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน